สังสรรค์เนี่ยนะคุณผู้ชมฮะแล้วเราไปกับเพื่อนเนี่ย
เวลาเริ่มดื่มได้ที่เมาได้ที่แล้วมันแนะนำอะไรมาพูดอะไรมา
ฟังหูไว้หูก็พอ บางทีคนพูดก็ไม่มีสติหรอก เออ
ในเฉียงในเฉียงอยู่บุรีรำพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ก็นั่งดื่มกับเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะ
ตกงานไม่มีเงินเลย
เพื่อนแนะนำบอกว่าเฮ้ยเฉียงไปเอานั่นเดะ
ไอ้ถังน้ำมันร้านนั้นเอาไปขายเลยเฉียงทำอย่างนั้นจริงๆ โอ้เฉียง
แล้วก็ไปลักเอาไอ้ถังนั้นคุณผู้ชมเป็นถังน้ำมันเก่า
คนล้อมวงแล้วก็ใช้นี่เป็นโต๊ะนี่แหละเฉียงมันเอาไปเลย

เป็นของร้านอาหารชื่อว่าร้านลำดวนครับอยู่สามแยกจอมพระอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์

ไปอย่างนี้เลยคุณผู้ชมฮะเอามาขายครับ
คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาเอาภาพเนี่ยภาพที่เราดูอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
มาเป็นหลักฐานแจ้งความกับตำรวจเมื่อวานนี้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวเฉียงได้ที่บ้านเลย
เฉียงชื่อจริงคืออนันตพงศ์เหล่าวัฒนกิจอายุ สี่สิบ ปี
ตอนไปจับเนี่ยโอ้โหยังงวงเงียงวงเงียอยู่คุณผู้ชมฮะ

พอเจ้าหน้าที่ถามว่ารถเข็นไปไหนล่ะที่เจ้าตัวขี่ไปก่อเหตุเนี่ย
เฉียงตอบไม่มี ไม่มีไม่มีอืม
แล้วพอถามอีกว่าขโมยของร้านลำดวนไปขายหรือเปล่าเฉียง

เอออาจจะไม่รู้ชื่อร้านไม่เป็นไรงั้นเปลี่ยนคำถาม
ก็ไอ้ร้านที่ไปขโมยถังน้ำมันไอ้เฉียง
เฉียงบอกอ๋อเอาไปขายหมดแล้ว เนี่ยไปขายร้านรับซื้อของเก่าอะคุณผู้ชมฮะ อ๋ออ๋
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นในบ้านเฉียงเจออะไรบ้างล่ะ
ยาบ้า เจ็ดซองคุณผู้ชมมีบีบีกันดัดแปลงเป็นปืนจริงด้วย โอ้โฮ
นี่ฮะแล้วก็มีกระสุนจุดสองสองแปดนัด
ก็เลยนำตัวเฉียงเนี่ยมาสอบสวนต่อที่สพสตึกครับ
เฉียงอ้างแบบนี้ ไม่รู้ว่าถังมันมีเจ้าของ

คือนั่งอยู่ร้านนึงแต่ว่าเห็น ร้านข้างๆมีถังวางอยู่ เอออ๋อ
แต่ดอมเมื่อกี้จะให้ดูภาพไอ้ที่มันมีเก้าอี้ล้อมถังนี้อยู่อะมัน
ดูก็รู้ว่าอันนั้นเขาทำเป็นโต๊ะ
แต่เฉียงไม่รู้ เฉียง ไม่รู้เออ เออ
พอไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนคนงาน ก่อสร้างนี่ นี่นี่
เห็นไหมอย่างเงี้ย ดูไม่รู้เหรอเออไอ้อย่างนี้จะไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ว่ามีเจ้าของเนี่ยเออเสียงบอกไม่รู้
แล้วเฉียงบอกเพื่อนก็เพื่อนนั่งดื่มอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
ผมก็ปรึกษาเพื่อนบอกเนี่ยปรับทุกข์กับเพื่อน
เราตกงานเงินก็ไม่มี
เพื่อนชี้นิ้วบอกเฉียงนั่นน่ะเห็นถังนั้นมา

ส่วนปืนที่เจออ๋อก็ปืนเพื่อน

ได้ถังไปรวมแปดใบแล้วเนี่ยเอาไปขายร้านของเก่า

เงินที่ได้เอาไปทำอะไร อ๋อผมเอาไปซื้อยาครับทำไมอะนอกจากเครียดตกงานแล้วมีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าเอาลองฟังเฉียงดูฮะ เสพยาบ้านี่มันดีไง ไม่ดีหรอก
แต่มันก็ช่วยแบบเวลาเราไม่มีใครปรึกษาเรื่องปัญหาอะไรเนาะครับ ครับ ทำให้ลืมไปชั่ววูบ
พูดง่ายๆนะครับ มันอาจจะทำให้เราลืมไปในชั่วขณะ เรื่อง ที่เรามีปัญหาอะไรนะครับ ครับผมเล่นเฉพาะเวลาเครียดๆครับ อืม ลืมอะไรลืมลืม ลืม ทะเลาะกับเมียเหรอเวลาคิดถึงเมียเหรอ ก็จะประมาณนั้นครับ อ๋อทำให้ เราลืมไปชั่วขณะ เออเรื่องตกงานเรื่องไม่มีเงินบางทีก็ เรื่องเมียด้วย เจ้าหน้าที่ก็อะพอฟังเรื่องราว อ๋อ อ๋อ อืม ครับ
ยังไงก็ต้องแจ้งข้อหากับเฉียงครับสามข้อหา
ก็คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะมีเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับ

ก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ อืม